ข่าวดีสำหรับมนุษย์เงินเดือนตกลงแล้วยังไงฮะ พรุ่งนี้

เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
บอกว่าก็จะนำเรื่องของหลักเกณฑ์
ในการให้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะ

ในเรื่องของการตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ภาคบังคับให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
บอกว่ากระทรวงการคลังเองเตรียมที่จะเสนอให้ตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
เป็นภาคบังคับเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้คือ สี่ ตุลาคม
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดหลักเกณฑ์ต่าง
นายระพีสุจริตกุลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
หรือว่ากลตบอกว่าการผลักดันออกกฎหมายนี้นะคะเป็นประโยชน์มากในการสร้างหลักประกันให้มีเงินเพียงพอในยามเกษียณ
แต่สิ่งสำคัญคือสมาชิกของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่มีอยู่ สาม ล้านคน
แล้วก็สมาชิกที่จะเข้ามาใหม่ จะต้องสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยง
และลงทุนให้เป็นไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บออมเพียงอย่างเดียวค่ะ
สำหรับการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ จะให้ลงทุนเฉลี่ยต่ำสุดคือร้อยละสาม
สูงสุดร้อยละสิบโดยหักจากเงินเดือนประจำแล้วก็ส่วนหนึ่งนายจ้างก็จะสมทบเพิ่มเติมให้ในสัดส่วนที่เท่ากัน
จากนั้นลูกจ้างสามารถเลือกแผนการลงทุนได้
ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่จะสามารถรับได้
เช่น เลือกลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น

หรือลงทุนในหุ้นผสมระหว่างตราสารหนี้กับหุ้น
การลงทุนได้อัตราผลตอบแทนที่ไม่เท่ากัน
คือตั้งแต่ร้อยละศูนย์ถึงร้อยละเก้าสิบค่ะ